เป็นหนี้ก็ต้องใช้อันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
แต่การที่คนติดหนี้เราเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเขา

แก๊งเงินกู้อุ้มลูกหนี้ตืบขัดดอก
หนี้เป็นผู้หญิงเจ้าหนี้เป็นผู้หญิง
แล้วก็ไปเอาตัวลูกหนี้เนี่ยขึ้นรถนะพาไปปล่อยในที่เปลี่ยว
แล้วมีการทำร้ายกันดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เขาเป็นหนี้กันอะไรยังไงเท่าไหร่
แล้วต้องจ่ายดอกเท่าไหร่ผ่อนชำระเท่าไหร่ยังไง
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นที่มายืนยืนกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ฝั่งลูกหนี้คือทางนางสาวทัศนีพรอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ไปแจ้งความเลยนี่อยู่หน้าโรงพักที่สพเมืองพัทยาที่ชนบุรีค่ะ
บอกว่าโดนแก๊งเงินกู้มาทำร้ายร่างกายจนเธอได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา
คนนี้เนี่ยนะคะคุณทัศนีพร ตอนนั้นที่เกิดเหตุคืออยู่ในซอยพะเนียดช้าง
ที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะคือตัวคุณทัศนีพรก็เล่าให้ฟัง
ว่าเธอเนี่ยไปกู้ตังค์จากเจ้าหนี้รายหนึ่งมาเป็นผู้หญิงนะ
แล้วก็รู้จักกันด้วยไปกู้มาเนี่ยสามหมื่นห้าพันบาท
ทีนี้รวมดอกเบี้ยแล้วดอกเบี้ยอีกหมื่นห้า
รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยห้าหมื่น ตกลงกันไว้แบบนี้
เดี๋ยวจะจ่ายนะจ่ายคืนเนี่ยเป็นงวดงวดนึงนี่จ่ายทุกอะไร
ทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรือทุกอะไรทุกสองวันคุณผู้ชม
สองวันจ่ายห้าพันสองวันจ่ายห้าพันนี่ก็เยอะนะ
คือแปลว่าเธอต้องจ่ายแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะครบ
งวดสุดท้ายที่จะครบเนี่ยคือสองธันวาเธอจ่ายมาตลอดเลยแหละ
แต่พอมาเมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือเธอไม่ได้จ่าย
ก็ขอผลัดผลัดไปเป็นสิ้นเดือนพฤศจิกาได้ไหม
เจ้าหนี้ก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาคุยกัน
ขับรถเก่งมารับนะให้เธอขึ้นรถไปในรถน่ะมีผู้หญิงอีกสามคน
หนี้ด้วยผู้หญิงคนหนึ่งแปลว่าในรถมีอยู่สี่คน
พอนั่งไปนี่ค่ะอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะรถคันนี้มาแล้ว
ก็พอมาถึงที่เปลี่ยวปรากฏว่าเธอน่ะโดนรุมทำร้าย
โดนกระทืบในซอยเปลี่ยวเอาง่ายก็เลยมีการถ่ายคลิปไว้
คือหลังจากเนี่ยกระทืบเธอถ่ายคลิปไว้แล้วก็หนีไป

นี่ไงบนรถสี่คนผู้หญิง สามคนทำร้ายเธอแล้วนี่นี่เอาแผลให้ดู ว่าโดนอะไรบ้าง อืม โอ้
ส่วนเจ้าหนี้เนี่ยยืนดูโอ้โหนิ้วนี่คือยังมีแผลเป็นรอยแบบ
นี่เลือดออกเนี่ย เออ
บ่ายเมื่อวานค่ะทางฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยนะ
อายุ ยี่สิบสาม คนมาพร้อมกับพวกอีก สาม คนน่ะนะที่เดินหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ
อายุ สิบหกถึงยี่สิบสาม ก็ไปพบตำรวจที่สภ.เมืองพัทยา
บอกว่ารู้จักกับผู้เสียหายมาก่อน
นี่เคยกู้ตังค์กันมาหลายครั้งแล้วแต่รอบนี้มายืม
แล้วก็ยื่นข้อเสนอจ่ายดอกเบี้ยให้สองพันแล้วก็จะคืน
ในเวลาสองวันรวมเป็น สองหมื่นสองพัน อันนี้ยังอืม
ว่ายืมสามหมื่นห้ารวมดอกเบี้ยด้วยเป็นห้าหมื่น
ทีนี้คือฝั่งเจ้าหนี้เขาบอกแบบนี้ บอกว่าไอ้ที่บอกจะคืนให้เนี่ยสองหมื่นสองคือเงินต้นที่ยืมสองหมื่นนะดอกเบี้ยสองพันจะคืนในสองวันใช่ไหมอ่า
ไม่อยากให้หรอกแต่ว่ารู้จักกันไงเป็นเพื่อนกัน
แรกฝั่งลูกหนี้ก็คืนตรงนะหลังก็ผลัดไปเรื่อย
พอนัดคุยแล้วก็เอาน้องไปด้วยก็หมายถึงผู้หญิงอีกสามคนที่นั่งไปในรถนี่แหละค่ะ

คนที่มาด้วยกันกับพวกเธอเนี่ยก็เลยโมโหเลยต่อยหน้าไปครั้งเตะหน้าไปทีนึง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

แต่หนูก็แต่หนูว่านิ่งอยู่แล้วเพราะว่าหนูหนูโตกว่า น้องน้องก็บอกน้องแหละก็ห้ามก็บอกว่าอย่าเออเดี๋ยว อืม ตีตบ

งูต่อยหน้าแล้วก็เตะครับ

แต่แต่หนูห้ามนะแค่แค่แค่นั้นแหละ

เป็นเรื่องเป็นราวดังไปเลยกลายเป็น

คือหนูก็ขายของเพราะเขาทักมาหาทุกคนแล้วคือทุกคนไม่ให้เขาแต่คือหนูเห็นเขาเสนอดอกมาอุ้ยสองวันเองอะ สองวันพันหนึ่ง วันละพันอะ
หนูก็เลยขอเพิ่มไปอีกห้าร้อยเฮ้ยเขาให้อะ หนูก็ต้องเอาป่ะ

ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าว

อันนี้คือฝั่งผู้เสียหายบอกมาแบบนี้นะคะ